ร้องได้ให้ล้าน

ว่าเขาเป็นมาร
แต่เมื่อได้เห็นตำตา
จังได้หัวา
โง่มาตั้งนาน
ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน ทิมกันไง แท่นอใจคน โอ้โหมีลีลาด้วยนะมีลีลาแบบช่วงโซโล่ นึกว่ายืนดูไหมไทยใจตะวันอยู่
เป็นยังไงครับทิวร้องไปแล้วถูกหมดทุกคำไหมเนี่ย
ตั้งใจร้องป่ะครับตอนร้องตอนร้องเราคิดอะไรอยู่

ก็คิดว่าร้องให้มันถูกอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหม

แต่ว่าทิวทำได้ดีมากเท่มากเลยนะ
ถ้าถูกทุกคำก็จะดีมากเลย

ดีมากเอาละเสียงดังฟังชัดอย่างนี้นะครับ
มาถึงเพลงที่สองครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องทิวนักสู้ชีวิต ตัวจิ๋วของเรานะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองมูลค่า

น้องทิวร้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

ไม่คุยคุยคุยคุยกับร้องตา
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
เนี่ยพอมีเงินสองหมื่นแล้วก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม

บทเพลงของมนแคนแก่นคูณนะครับ
คำว่าฮักกันมันเหี่ยทิมใส

มันไหลทิ้งไปไหนหมดแล้วล่ะอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับอ่าเก่งมาก ใช่ไหม
สุดยอดเลย ทำไมไม่ไปกอดพี่แพทย์กับจุ๊บแจงอะ

ทิวนักสู้ชีวิตได้ในคราวต่อไปในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ค่ะรายการต่อไปค่ะคุณผู้ชมพี่เอชายามิตรชัยรออยู่ค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะรวยหรือจะจนทุกคนย่อมเผชิญทุกข์เพียงแต่ว่าทุกข์ของใครจะหนักกว่ากันจงเผชิญอย่างมีสตินะคะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันเลยนะครับเสาร์และอาทิตย์วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

บ่อยไหม เห็นครับ

ผมไม่พูดผมก็ร้องไห้ตามเพลง ต่อจากนี้ไปถ้าเกิด
ทิวเห็นแม่ร้องไห้ นอกจากทิวจะร้องไห้ตามแล้ว กอดแม่ซะหน่อย การกอ